ที่คุณวิศนุเครืองามพูดอะเราต่อก่อนเราต่อ
เขาก็บอกว่าเหมือนแบบว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ
ว่าถ้าสมมุติพักการเมืองบางอันมันเกิดมีปัญหา

อาจอันนี้อาจจะเขาว่าอาจจะอาจจะ
ต้องเลือกตั้งใหม่ อืมอ้าวแล้วที่ไปเลือกตั้งล่ะอืม แล้วไง
คนเขาก็งงกันว่ามันเขากำลังจะสื่ออะไรเหรอ
ว่าจะต้องคำว่าเลือกตั้งใหม่หรืออะไรเขาก็ยกคือคุณวิศนุบอก
เขาแค่ยกกรณีตัวอย่าง อืม บางคนก็จะบอกเอ๊ะมันเป็นการพูดเพื่อจะไปกดดันสวด้วยหรือเปล่าแบบนี้
ให้เห็นไปในทางเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้สวเขาบอกแล้วถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองเขาไม่สนับสนุนอยู่แล้ว
เขาก็ค่อนข้างจะออกมาชัดเจนแต่ขนาดเดียวกันวันนี้เอาไปทีละเรื่องก่อนนะฮะ
เพราะว่าข่าวการเมืองเนี่ยตอนนี้ถ้าแยกแยะแล้วหลายเรื่องพอสมควร มีทุกวัน
เขาบอกว่าข่าววันนี้ตามที่ปรากฏข่าวผ่านสื่อมวลชนที่เมื่อวานเราติดตามกันเนี่ยนะฮะ
กรณีของพักเล็กก่อนพักขนาดเล็กประกอบไปด้วยพักพลัง
พักเพื่อชาติไทยพักแรงงานสร้างชาติเนี่ยนะฮะ
เตรียมดำเนินการฟ้องร้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตเนี่ย
ต่อสารปกครองหลังจากที่มีหลักฐานเชื่อว่ากรกตเนี่ยมีการรวมคะแนน
แล้วก็คำนวณจำนวนสอสอในแบบบัญชีรายชื่อผิดไม่โปร่งใสแล้ว
หมายถึงพักเล็กก็จะบอกว่า เอาละเขาจะขอเช็คกับกกตแล้ว
ล่าสุดวันนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งชี้แจงว่า
จากการตรวจสอบรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งแบบสอสอแบบรายชื่อ
บัญชีรายชื่อเนี่ยนะฮะอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย จริงแล้วก็มีการ
คือเขารายงานผลการเลือกตั้งทั้งสี่ร้อยเขต
เขารวมคะแนนที่ไหนที่อำเภอซึ่งผลรวมคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อ
ไม่เป็นทางการมีคะแนนเพิ่มขึ้นจากผลคะแนนสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ไม่เป็นทางการเนี่ยจำนวน หกแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเก้า คะแนน
เนาะก็ถ้าสมมุติเรานับกันจริงจริงเนี่ยเขาบอกสักสามแสนห้าสามแสนหก
มันต่อปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน ถ้าเอาตามหลักแล้วนะฮะ สำหรับสามพรรคดังกล่าวข้างต้นเนี่ย อืม
ผลการนับคะแนนแบบบัญชีรายชื่อยังไม่เป็นทางการ พรรคพลังเนี่ย
มีอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่ คะแนนนะฮะถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสาม คะแนน
พรรคเพื่อชาติไทย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันแปดสิบสอง คะแนนถึง หนึ่งแสนสามสี่พันแปดร้อยสามสิบสาม คะแนน
ก็คือเอาง่ายก็อยู่เลสเซอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่า แสนแสนห้าจนถึงแสนสาม ค่ะ
แสนสองแสนสามอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูกันว่าเขาจะต้องนับกันยังไงกันต่อไป
เขาบอกเขาจะขอนับนับใหม่อะอืมแต่คือตอนนี้ก็คือพวกเขาก็เท่ากับไม่ได้
สอสอบัญชีรายชื่อถูกต้องไหมฮะ เขาก็เท่ากับบัญชีรายชื่อ ค่ะเนี่ยอืม
จะไปอยู่พักภูมิใจไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนถูกต้องป่ะ
รู้สึกจะมีพรรคของ ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เพิ่มไหม เออของคุณอนุทินเนี่ยเพิ่ม อืม
ของคุณอนุทินเนี่ยเพิ่มหนึ่ง อืม แล้วก็รวมไทยสร้างชาติน่าจะเพิ่ม
หรือเปล่าไม่แน่ใจลองไปดูดีดี ขณะเดียวกันวันนี้
คนพูดถึงกันสองกรณี คือเกี่ยวกับ ที่เขานำเสนอว่า ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเป็นอย่างเงี้ย จัดตั้งไม่ได้
เพราะว่ามันยังอยู่ที่สวสวจะยกหรือเปล่าไม่รู้ อืม
เอาอย่างงี้เรามาจับมือกันแล้วตั้งรัฐบาลแห่งชาติร่วมกัน
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแต่เราเลือกตั้งกันมาแล้วเป็นเสียงของประชาชน
ประชาธิปไตยก็น่าจะมาจากเสียงของประชาชนไหมนี่ไงก็เป็นคำถามขึ้น
คำตอบคือทุกคนมาจับมือกันแล้วก็เอาพักเก้าไกลไปเป็นฝ่ายค้านอืม
คนก็เลยอะไรวะ นั่นน่ะสิเอ๊ะเราออกไปเลือกตั้งยังไง นะ อืม ฮะ เออ เออเออเออ
อะไรวะ เขาก็งงอะ มีคำตอบไหมมีคำตอบ
ก็ไม่แต่พักเพื่อไทยพักเพื่อไทยเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยนะอืม
มันมันวันนี้เอ่อนายภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะ
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยถึงกรณีที่นายจเด็ดอินสว่างสวเนี่ย
เขาออกมาเสนอว่าเอาอย่างนี้ถ้าเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
เราจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติกันไหมถือว่าเป็นความคิดเห็นแตกต่างที่เราก็รับฟัง
แต่คิดว่าปกติแล้วเนี่ยการเสนอรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยเอาจริงนะ
สากลเขาไม่เกิดกันนะเขาไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศต่าง
หรือไม่ใช้คำว่าไม่ค่อยที่จะเกิดขึ้นในประเทศต่าง
แล้วก็รัฐบาลแห่งชาติเนี่ยจริงแล้วจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตรุนแรงภายในประเทศ
ใช่แต่เขาบอกว่าคาดการณ์ว่าตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรวิกฤตนี่คะทำไมถึงจะไปเกิดเหตุการณ์แบบนั้นถูกไหม
แต่วันนี้พัก เพื่อไทยเขาบอกเลยไม่เห็นจะมีอะไรวิกฤตเลย
แล้วเราจะตั้งกันทำไมรัฐบาลแห่งชาติขอให้ยึดเจตจำนงและความหวังของประชาชน
เป็นการจัดเป็นเป็นเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล อันนี้รองหัวหน้าพรรค
ดังนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาบอกเลยฮะเจตจำนงของเขาเนี่ย
ต้องการให้ความหวังของประชาชนสำเร็จ
อืมส่วนมีข้อกังวลเกี่ยวกับนายพิธาเป็นเพียงการคาดเดากันเองว่าเขาจะโดนเรื่องหุ้นสื่อ
พรรคเพื่อไทยเองก็ยังเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยที่ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ทั้งแปดพรรค
พร้อมที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม อืม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา